ที่ต้องพูดถึงก็คือชีวิตของตลกที่ปัจจุบันไม่ตลกซะแล้ว

ชีวิตของตลกเนี่ยนะคะไม่ใช่เรื่องตลกนะคุณผู้ชม
เพราะว่าถ้าใครจำได้อดีตตลกดังยอดนครนายก
ตอนนี้ชีวิตของเขาเนี่ยป่วยงานก็ไม่มีแล้วอายุก็เยอะขึ้น
อายุเจ็ดสิบปีแล้วที่สำคัญก็คือรายได้มีเพียงแค่เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเท่านั้นเอง
นี่ค่ะคุณผู้ชมคือต้องบอกว่าตลกเดี๋ยวนี้
ไม่ค่อยมีงานแล้วตกงานกันก็เยอะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
เงินที่หาได้จากการที่เล่นตลกมาก็ใช้ไปกับการที่รักษาตัว
ยินพระสมุประสิทธิชาคโรเนี่ย
เขาเดินทางมาเยี่ยมแล้วท่านก็มาให้กำลังใจ
คุณยอดนครนายกซึ่งคุณเห็นภาพนี้ไหมเป็นภาพที่เขากอดกัน
เพราะว่าเขาสนิทกันมากเป็นเพื่อนรักกันมาก
ตั้งแต่เล่นตลกมาด้วยกันอะ พบหน้ากันโอ้โห
โผล่เข้ากอดเลยนะคะแล้วก็พูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบ
จากนั้นนะพระหม่อมเหยินก็สวดมนต์
พรมน้ำมนต์ให้แล้วก็ให้ศีลให้พรกับคุณยอด
เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย
ถือว่ามาเยี่ยมเยือนเพื่อนฝูง
คนเราอะ ในระหว่างที่เกิดมาเป็นมนุษย์ทุกคนน่ะ
จะคิดว่าเราจะอยู่ในสภาพเดิม
ไม่มีใครจะอยู่ในสภาพเดิมได้ ไม่ว่าจะมีเงินล้นฟ้า
ไม่ว่าจะมีตำแหน่งในด้านการงานใดทั้งสิ้นถึงวันเวลา
มันก็ต้องลดลงมา ในอดีตนะคุณยอดนครนายกเนี่ย
เขาดังมากเลยเขาเล่นตลกมากว่าสี่สิบปี
แล้วก็มีตั้งวงตลกตัวเองชื่อว่ายอดนครนายก
ร่วมกับคุณแดนบุรีรำตุ้ยตุ๋ยแล้วก็ศรีแพร่
ถ้าดูในยุคก่อนสมัยก่อนเอาจริง
คุณยอดเนี่ยเขาก็เล่นตลกกับหลายคนที่เป็นตลกชื่อดังอย่าง
อย่างนักกล้วย ใช่ไหมนักกล้วยนี่ก็ตลกดัง ถูกต้อง
ยุคนั้นเขารู้จักกันหมดเลยนะคะคือหลังจากนั้นก็หันไปเอาดีด้านการเมือง
เล่นการเมืองท้องถิ่นแล้วก็เป็นรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองคูคศ
จังหวัดปฐุมธานีด้วย พอล้มป่วยลงอะก็เลยอะต้องเลิกเล่นการเมือง
อย่างที่บอกคุณผู้ชมเงินที่เก็บไว้ก็ต้องนำมาใช้จ่ายรักษาเนื้อรักษาตัวจนหมดอะ
และตอนนี้ก็มีรายได้จากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเพียงเดือนละหกร้อยบาทเท่านั้น
แต่ตอนนี้นะคะคุณยอดเนี่ยเขามาอาศัยอยู่ที่บ้านกับน้องสาวน้องสาวชื่อว่าคุณบุญมี
คุณบุญมีเนี่ยบอกว่าพี่ชายเขาคุณยอดเนี่ยนะมีโรคประจำตัวก็คือเส้นเลือดในสมองตีบแล้วก็ความดันโลหิตสูง
ต้องดูแลกันไปอะตามมีตามเกิดนั่นแหละและทุกวันนี้นะพี่ชายช่วยเหลือตัวเองแทบไม่ได้แล้วอะ
ใส่เสื้อผ้าเองก็ไม่ได้มีอาการหลงลืมเหมือนจะเป็นอัลไซเมอร์
ถ้าปล่อยไว้เกรงว่าจะเกิดอันตรายทิ้งไว้ให้อาศัยคนเดียวเนี่ยเป็นห่วง
ส่วนทานน้ำใจใครที่อยากจะช่วยเหลือนะ น้องสาวเขาบอกว่าขอแค่อะไรรู้ไหมคุณ

น้ำดื่มข้าวสารหรือพวกเครื่องอาหารกระป๋องอะค่ะ
เพราะว่าทุกวันนี้คุณยอดกินได้เพียงข้าวต้มเท่านั้น
ขอแค่เครื่องประทังชีวิตเท่านั้นก็พอแล้ว
ใช่ชีวิตตลกที่ไม่ได้ตลกตลอดเวลา
เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมไปดูคลิปของคุณยอดนครนายก
ช่วงที่เขาเล่นตลกแล้วเฟื่องฟูมากอยู่ในคาเฟ่
บางคนอาจจะจำหน้าเขาไม่ได้ตอนนี้เดี๋ยวไปดูคลิปกันค่ะ
ตะผวนสบายดีไหมตะผวนน่ะ เอ้าแกนี่รู้จักไปทั่วนะ เอ้า แล้วทำไมตะผวนตายแกทำไมไม่บอกข้า เอ้าแล้วแกเป็นอะไรกับเขา ญาติกัน ตะผวน กรุงเทพ ไปไหนอะ ตอนนี้ก็กรุง
เทพแล้วเนี่ย เนี่ยที่เนี่ยกรุงทนเนี่ยแหละกรุงเทพ เนี่ย นะ ไหนกรุงเทพ บ้าไม่ใช่นี่ฝั่งทน กรุงเทพอยู่ฝั่งโน้น ก็จะเรียกฝั่งทนฝั่งกรุงเทพฝั่งใต้ฝั่งตะวันออกไม่รู้แล้วเสือกเล็ด ตาย อะไรล่ะ มาทำอะไร
น่าจะอยู่ฝั่งทนกรุงทนคอมเพล็กหรือเปล่า กรุงทนคอมเพล็ก
เป็นที่คุ้นเคยกันดี ใช่โด่งดังมากแล้วคือคุณยอดอะเขามีเอกลักษณ์เวลาหัวเราะจะต้องเสียงแหลม

ชอบแต่ก่อนจะชอบจริงเสียงแกดูตลกดี
คือฟังฟังแล้วมันก็เรียกรอยยิ้มได้
ใช่ถ้าคุณไม่อ่านข่าวนี่คุณเป็นก๊อปปี้โชว์ได้นะ
ถือว่าได้ดูข่าวคุณยอดแล้วก็หนึ่งใครมีกำลังใจส่งให้ก็ไปช่วยเหลือกัน
แล้วก็กำลังใจเตือนใจตัวเองกันด้วยว่าคนเรามันต้องหาอะไรสำรองให้กับชีวิต
แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
นะชีวิตมันมีขึ้นมีลงแบบนี้แหละ